ในวันนี้มีการประชุมกันของคณะกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
แล้วก็มีมติเอกฉันว่าให้เลื่อนมาอยู่สงกรานนะครับ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ออกไปอย่างไม่มีกำหนด
เพื่อเป็นการระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ติดตามจากรายงานครับ
ที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ใช้เวลาประชุมนานกว่า ห้า ชั่วโมง
ก่อนมีมติเสนอคณะรัฐมนตรีให้เลื่อนวันหยุดสงกรานต์ประจำปี
ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน
เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อโควิด
กระทรวงสาธารณสุขเกรงกันว่า มันจะมีคนที่อยู่ในที่หนึ่ง
เช่นจากกรุงเทพมหานคร ติดโรคเป็นโรคโดยเป็นพาหะอย่างไม่รู้ตัว
ไปแพร่เชื้อให้กับครอบครัวในต่างจังหวัด
หรือไปโดยสภาพปกติแล้วไปติดเชื้อจากต่างจังหวัด
กลับเข้ามาสู่ที่ทำงานหรือกรุงเทพมหานคร
ทั้งนี้ยังมีปัจจัยเสี่ยงระหว่างที่แออัดยัดเยียดเดินทางไปในยานพาหนะเดียวกัน
แล้วก็อาจจะมีการดื่ม อาจจะมีการบันเทิง อาจจะมีการร้องเพลง
อาจจะมีการตะโกนอาจจะมีการส่งเสียง
ทั้งหมดนี้เป็นโอกาสความเสี่ยงของการแพร่เชื้อโรคได้ทั้งสิ้น
นอกจากนี้จะควบคุมบางสถานที่ที่มีคนไปชุมนุมเป็นจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัย โรงเรียนและสถาบันกวดวิชา
โดยปิดตั้งแต่ สิบแปด มีนาคมนี้เป็นต้นไป
ส่วนอีกเกมคือสถานที่ที่มีคนชุมนุมกันครั้งละมากๆ
มีโอกาสแพร่เชื้อทางมือและสารคัดหลั่ง
นั่นก็คือสนามมวย สนามกีฬาบางประเภท และโรงภาพยนตร์
ขณะที่นายกรัฐมนตรีแถลงผ่านรวมการเฉพาะกิจ

จึงจำเป็นต้องเพิ่มมาตรการต่างอย่างเข้มข้น

ซึ่งประเทศไทยจะเอาชนะการต่อสู้กับไวรัสนี้
ด้วยความร่วมมือของประชาชนทุกคน การระบาดของโรคนี้นะครับเราต้องทำความเข้าใจร่วมกันว่ายังคงดำเนินไปอีกระยะหนึ่งผมรู้ว่าพวกเราทุกคนต้องลำบากนะครับต้องเจ็บปวดแต่เราก็ต้องอดทนเพื่อจะร่วมกันฟันฝ่าวิกฤตครั้งนี้
ขณะที่ล่าสุดพบผู้ป่วยเพิ่ม สามสิบสาม ราย
แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัส
หรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ก่อนหน้านี้ สิบหก ราย
โดยมาจากกลุ่มสนามมวยเจ็ดปลาย

และสัมผัสกับผู้ป่วยที่มีรายงานมาแล้วหกราย
ส่วนกลุ่มที่สองคือผู้ป่วยยืนยันรายใหม่จำนวน สิบเจ็ด ราย
ซึ่งมาจากกลุ่มผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศหกราย
กลุ่มทำงานใกล้ชิดสัมผัสต่างชาติ หก ราย
การระบาดเป็นกลุ่มก้อน สาม ราย
และกลุ่มผู้ร่วมพิธีทางศาสนาในมาเลเซียสองราย
ทำให้ขณะนี้ประเทศไทยมีผู้ป่วยสะสม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยแปด ราย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน